อันดับสุดท้าย
เปิดปากกับภาคภูมิ
สถานอาบอบนวดทุกที่เนี่ยมันล่มสลายลงนะครับ
เคทีวีก็คือการลงทุนใหม่ของคนจีน ซึ่งจะต้อง

ทยาคุณรวมภูเก็ตไป เดี๋ยวคุณก็จะเห็นนะครับ ลักษณะ เค ที วี บางหน้า
มีบ่อนมียา และเปิดรับเฉพาะคนจีนห้อง วี ไอ พี หนึ่งแสนนะครับใช้ได้ ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง มีผู้หญิงและเป็นผู้หญิงจีน
การเคลียร์เนี่ยคุณต้องเคลียร์เป็นเป็นส่วน
ของของส่วนแถวพหลโยธิน
เขาก็ต้องมีคนมาใช่ไหมมีคนมารับใช่ไหมเออ
คือมันไม่มีใครหรอกที่มาเคลียร์ได้อ่า

หมด แล้วมองว่าการที่นส.
เข้าไปจับเนี่ยจอสอเนี่ยมันทะเลาะกับใครไหมถึงได้ คือ
คือดศเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า
ดศคือระบบพ่อบ้านของบชน.

วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง

เมื่อสักสี่ห้าเดือนก่อนเนี่ย
ผมเคยคุยกับคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

มีเรื่องของคนจีนเข้ามาเที่ยว
คนจีนเข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายแบบนี้
มี ผับมีบ่อนมียาเสพติด

คือผมเห็นภาพข่าวเมื่อ
คืนวันที่สองมิถุนายนตีสองครึ่ง

กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
แล้วก็ปปศเนี่ยไปตรวจจับ

อยู่ในสถานที่ที่เป็นอาบอบนวดเก่า

ผมเห็นภาพทีแรกผมเนี่ยเอ๊ะหรือว่า
หรือว่ามีความคืบหน้าเรื่องจินหลิงอะไรยังไง

เพราะฉะนั้นวันนี้เปิดปากกับภาคภูมิ
ต้องเชิญคุณชุวิตมาพูดมาคุยกันครับ
จะได้ดูว่าเออตกลงมันเกิดอะไรยังไงขึ้น

อยู่กับผมที่นี่แล้วครับสวัสดีครับคุณชุวิตครับ

โอ้โหไม่ได้เจอกันนานช่วงเลือกตั้ง
ใช่อันนี้เราจะคุยกันเรื่องจีนเทา

กับคุณภาคภูมิและ

คือเรื่องนี้ไม่มีวันจบหรอกครับ

อย่างที่ผมเรียนมาว่า

คุณจับจีนไปได้สองสามร้อยคน
คุณมีปัญหาเรื่องการยัดไส้

หรือแม้กระทั่งมีการ
จ่ายสตงสตางค์เอารถออก

ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา
ผมพูดเรื่องนี้จนกลายเป็น

โดนจับมีทรัพย์สินเป็น

แรกแรกตำรวจก็บอกมันไม่ใช่อาชกรรมข้ามชาติ

กลายเป็นคดีอาชญากรรมข้ามชาติ

ปลุกปั่นที่เป็นปรึกษา

วางแผนกันทำมาในประเทศ
ทีนี้คุณภาคภูมิสังเกตดี

คดีที่ศาล

คุณภาคภูมิท่านผู้ชม
เคยเห็นข่าวอะไรหลังจากนั้นไหมไม่มี

ไม่มีเหมือนกับว่า มันหายไปเลยนะครับ อย่างนี้ไม่มีเลย
จนกระทั่งมาโผล่อีกทีนึง
ในเดือนพฤษภาคมนี้คือไดมอลต้นเดือนมิถุนายนคืนวันที่๒
ลักษณะเนี่ยผมก็มีอยู่ในในในโพสต์ผมที่เอารูปให้ดูนะครับ
มีภาพมีฟงมีไฟการตกแต่งเหมือนกัน
เหมือนกันไหม เป็นหนึ่งในสถานบันเทิงของทางคนจีนเขาใช่ไหม คือ
คือสถานบริการแบบนี้ต้องเข้าใจว่าคนจีนเนี่ยนิยม
สังเกตไหมว่ามีไฟวับรอบห้องนะครับมีเขียง
มียาเป็นหลอดเป็นแถว ให้ซีด
แล้วก็เป็นยังไงเมานะครับไอ้ไอ้ไอ้
อันนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้การพัฒนาการของมันก่อน นะครับ ครับ
เคทีวีเนี่ยที่นิยมเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันจะต้องมีสูตรอยู่

มันไม่ใช่ว่าอยู่อยู่หนึ่งจะต้องมีไฟนะครับ
มีโซฟงโซฟามีทีวีร้องเพลงนะครับ
เสร็จแล้วก็ต้องมีผู้หญิงเสร็จแล้วต้องมียา
เสร็จแล้วก็ต้องมีการพนัน มันเป็นสูตรฮะ
มันไม่มีใครหรอกครับคิดดูแล้วกันอะ
คุณภาคภูมิคุณเข้าไปร้องเพลงร้องคนเดียวไหม

คือคาราโอเกะทั่วไปก็ต้องมีคนที่เป็นพนักงานผู้หญิง

ทีนี้ผู้หญิงเนี่ยผมถามคุณดูว่าเอ๊ะผู้หญิงเนี่ย
ผู้หญิงไทยเนี่ยมันจะร้องเพลงจีนมันจะคุยภาษาจีนได้ไหม

ถูกต้องอันนี้ลูกค้าเขาจีนร้อยเปอร์เซ็นต์

ไม่มีไทยไทยอาจจะ ตามไปเป็นเพื่อน
มีพนักงานอยู่คนสองคน เออนะพนักงานต้องเป็นคนจีน
คนบริการต้องเป็นคนจีนและถ้าอย่างนี้เจ้าของต้องจีนไหม
ก็ต้องจีนอีก อ่านะ ตู้ห่าวจีนไหม อาอาจ่ายเนี่ยจีนไหม เอาจีนฮะ อืม
แต่ประเด็นสำคัญเนี่ยผมพูดถึงด้านด้านของสถานที่แล้ว ครับ
สถานที่อย่างเงี้ยอย่าแปลกใจที่หมาเก๊านี่โอ้โหเต็มไปหมด
เยอะแยะครับครับอ่าจะไม่ว่าจะชื่อลีโอนะหรือชื่ออะไรสารพันอย่างเนี่ย
ที่หมาเก้าเนี่ยเยอะแยะแต่คุณต้องเข้าใจคำว่าจีน
ปัจจุบันเนี่ยจีนมันไม่ได้อยู่แค่ประเทศจีน
จีนเนี่ยแพร่กระจายขยายเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย
ปริมาณมากผมบอกตัวเลขก็จะตกใจแต่เป็นตัวเลขที่ถูกต้องนะ
เป็นตัวเลขที่ทางตมรับรู้คือสามล้านคน
คนจีนที่มาอยู่ในเมืองไทยนะขณะนี้ ประมาณสามล้านคน
ส่วนใหญ่อยู่แถวไหนคุณชูวิทย์ ส่วนเชียงใหม่ก็มีอ่า
เพราะว่ามาตั้งโรงงานมาประกอบกิจการค้านะครับ
คือคุณภาคภูมิครับพันสี่ร้อยล้านคนของคนจีนเนี่ยที่ประเทศจีนเนี่ย
ไอ้จำนวนมาสามล้านคนน้อยนะ ถ้าตีซะว่าถ้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพันสี่ร้อยนี่ร้อยสี่สิบแล้วนะ
คือสามล้านคนที่มาอยู่เมืองไทยเนี่ยก็มีทั้งที่มาทำงานจริง
ถูกต้อง อ่า บริสุทธิ์ มาอยู่ สุจริต
อันนี้น่าจะสักกี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้ถ้าเกิดผมเดาเอาอย่างนี้แล้วกันนะในสามล้านคนเนี่ย
นะเอาเป็นว่า คุณคุณคุณคุณว่าคุณว่าสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของสามล้านเอาไหม
ที่เป็นคนที่ไม่ดีแล้วกันเป็นจีนเทาแล้วกัน
ถ้าสามล้านมีจีนเทาสักเท่าไหร่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วกัน

เพราะฉะนั้นสามหมื่นตรงนี้เนี่ยก็จะมาทำอย่างนี้
ถูกไหม มียาเสพติดมีผู้หญิงมีบ่อน
ซึ่งแน่นอนว่ามันผิดกฎหมายอยู่แล้วเพราะมันมียาเสพติดมันมีบ่อน
ไม่งั้นเราตั้งชื่อเขาว่าเทาเขาไม่เคยจะเอาจีนเทา
เพียงแต่ว่าเขามาใช้สถานที่ใช้ตึกรามบ้านช่องใช้อาคารของเรา

ครับไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวนะ เดี๋ยวผมบอกให้ฟัง เออ ครับ
มีที่ตามย่านนิคมอุตสาหกรรมต่างไม่ว่าที่บ่อวินก็มีนะครับ
พัทยาก็มี มันไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวไม่ใช่ว่าไปตามจับจิ้งหลิงเสร็จแล้วก็เอามาเจอไดมอนด์
เอาละหมดแล้วไดมอนด์เพราะอันนี้คุณไม่เอาเป็นบทเรียนเพราะว่ามันยังมีอีกเยอะ
มีอีกเยอะเพราะอะไร อ้าวคุณให้ใบอนุญาตหรือเปล่าโอเคคุณอาจจะให้ใบอนุญาตถูกต้อง ครับ
คุณได้ไปตรวจบ้างหรือเปล่า อันนี้ผมต้องบอกว่าทางตำรวจก็ต้องเข้มงวดหน่อยนึงนะครับ
ต้องไปตรวจตราและสถานที่อย่างเงี้ยร้อยทั้งร้อยนะ ไม่มีวันปิดคือเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
นั่งกันยันเช้าเล่นกันยันเช้า สถานที่อย่างเงี้ย ไม่มีหรอกครับที่จะปิดเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
เพราะสถานที่นี้เป็นที่รู้กันเป็นการภายในของจีนโดยเฉพาะเพราะรับแต่ลูกค้าจีนพนักงานจีนเพลงจีน
การตบแต่งจะเหมือนการเปิดไฟแวบแล้วหนักกว่านั้นนะคุณรู้ไหมเดี๋ยวนี้ทำอะไร ทำอะไรฮะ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
เป็นที่อื่นที่อื่นเพราะเมรีอาบอบนวดเนี่ยเขาเดิมเนี่ยเขาเป็นอาบอบนวดอยู่แล้ว
คือเมรีเนี่ยมันเป็นดั้งเดิมมันเก่าแก่มากแล้ว ซึ่งเขาเขาไม่ได้ทำอาบอบนวดแล้ว
อ่าคนอายุหกสิบกว่าเนี่ยคงจะรู้จักดีเมลีบีวาฮูหยิน ในสมัยนั้นน่ะ
คือถนนเพชรบุรีเนี่ยเป็นต้นตำรับของอาบอบนวดนะครับสถานที่ต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ผู้ชายอายุหกสิบขึ้นไปรู้จักหมดนะ นะเพชรบุรีมีอะไรมีชื่อบีวาบีวา ฮูหยินเมลี อ่า
ซึ่งพวกนี้เก่าตกยุคตกสมัยไปนะครับสถานที่ทรุดโทรมไปหาคนทำงานไม่ได้
ไม่มีใครมาทำงานเพราะการทำอาบอบนวดเนี่ยมันไม่ใช่อยู่อยู่จะไปทำนะ
สถานที่มีมันก็ต้องมีผู้หญิง
ดังนั้นเมรีเนี่ยร่วงโรยไป
เปรียบเสมือนกับคนแก่อายุหกเจ็ดสิบแล้ว
ดังนั้นถ้าเกิดจะเข้ามาทำมันต้องมีวิธีการทำ
หนึ่ง ลงทุนไม่เยอะ ครับ
เขามีกี่ห้องประมาณสักเจ็ดแปดห้องสิบห้อง
คุณคิดดูแล้วกันรับแต่ลูกค้าจีน
ซึ่งเดี๋ยวนี้โอ้โหหาไม่ยาก

แต่ปัญหาสำคัญก็คือมันมีเรื่องยา
คุณชูวิทย์ผมขอพักครู่เดียว
ครับกำลังร้อนเลย

คือปัญหาคือมันมียาเสพติดมันมีบ่อนมันผิดกฎหมาย
แล้วทำไมมันถึง รอดหูรอดตาครับ

จะเอายังไงกันดีช่วงหน้ากลับมาครับ
กับภาคภูมิ คุณผู้ชมครับคุยกับคุณชูวิทย์กันต่อนะฮะ
คุณชูวิทย์ครับแล้วเราจะเอาอย่างไรกันดี

การที่จะประกอบกิจการเนี่ยก็ทางตำรวจชอบอยู่แล้วนี่
มีใบอนุญาตอาบอบนวดนะครับ
มีใบอนุญาตประเภทหนึ่งประเภทสองประเภทสาม
คุณภาคภูมิครับธุรกิจนี้เนี่ยมันก็เช่นเดียวกับธุรกิจอื่น

มันไม่มีทางหรอกครับที่จะประกอบกิจการอาบอบนวดไปทั้งปีทั้งชาติ
อาบอบนวดเนี่ยมันล้าสมัยแล้ว
ปกติปัจจุบันเรามีสถานบันเทิงใช่ไหมฮะ ครับ
พวกสถานบันเทิงมีเวทีมีเพลงมีนักร้อง
มีสถานบริการต่างอาบอบนวดใช่ไหม

แต่ว่าคนไทยขอใช่ไหมคนไทยต้องขอ

ก็จำเป็นนะฮะจะจะในนามบริษัทก็ได้นะครับ
ประเภทแรกเนี่ยอาจจะเป็นร้านอาหารที่มีดนตรี อ่า
อันนี้ก็คือประเภทหนึ่งนะครับ
ประเภทที่สองเนี่ยร้านอาหารมีดนตรีมีหญิงบริการ นะครับ
ประเภทที่สามอาจจะเป็นสถานที่ที่มี อ่าง

หมายความว่าสถานบริการที่มีอ่างแบ่งเป็นห้องห้องห้อง

มีการซอยเป็นห้องห้องห้องและมีดนตรี
และมีหญิงบริการและมีสุราจำหน่าย
คือหลักการสำคัญเนี่ยคุณภาคภูมิและท่านผู้ชม

มันประกอบกันเสมอถ้าไม่มีสามอย่างนี้
คือไม่มีทางที่จะขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง

หนึ่งต้องมีดนตรี

มันก็คงไม่ครบแล้วล่ะไม่ครบสูตรแล้วล่ะ

โอเกะทั่วไปของที่ไทยเรามีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ

เพียงแต่ว่ามันไปมียาเสพ ติดมี บ่อนแต่ไม่มีใบอนุญาตไง
แต่ไม่มีใบอนุญาตอันแรกก่อนไม่มีใบอนุญาต
เขาก็ขอทำแบบคาราโอเกะหรือคาราโอเกะก็ไม่ได้
ต้องมีใบอนุญาตต้องขออนุญาต

อนุญาตเนี่ยมันก็จะทำให้ตำรวจเนี่ย
ควบคุมได้ง่ายขึ้น นะครับ อืม
ในพื้นที่บชนในกรุงเทพเนี่ยมีจำนวนมากนะครับ
ที่เปิดไปโดยที่ไม่ได้มีใบอนุญาต
เพราะว่าการเปิดแบบนี้เนี่ยมันเปิดไม่ยาก
ซอยห้องสิบห้อง ห้องหนึ่งเนี่ยหกชั่วโมง

คนไทยไม่ใช่ค่าบริการนะ
คนไทยจ่ายได้ไหม จ่ายไม่ได้หรอกครับ

หนึ่งเนี่ยผมแนะนำว่าจะต้องมีใบอนุญาต

จะควบคุมสถานที่ต่างเหล่านี้ได้ง่าย

จัดอยู่ที่ไหนสถานที่ตรงไหน
นะครับและยังไม่ไปรบกวนคนอื่นเขา

เรื่องยาเสพติดเนี่ยจะต้องตรวจอยู่สม่ำเสมอ

ผมยืนยันได้เพราะอะไรดูไฟแต่งก็รู้แล้ว
ครับนะครับไปร้องเพลงมีไฟ

ไม่ใช่คนไทยนะครับผู้หญิงบริการเนี่ย

เป็นคนจีนแล้วมาได้ยังไงมาทำงานอย่างนี้ได้ยังไง
มันแปลกไหมล่ะแต่เรามี

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าจะป้องกันเนี่ย

น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า

ถ้าผมเอามาพูดเนี่ยโอ้โหวันนี้พูดกันไม่จบ

คุณอยากรับคนจีนคุณก็รับไปเลยมันจะไปบังคับได้ยังไงล่ะครับ
แต่คุณก็ไปดูแลว่าอย่าให้มียาเสพติด

ถูกต้องก็มันเป็นเรื่องปกติ

รับแต่ลูกค้าญี่ปุ่นก็มีธนิยะนี่ไง
ตนิยะนี่เป็นบาร์ญี่ปุ่นรับแต่ญี่ปุ่น

เข้าไปถึงเขาก็ไม่ค่อยบริการ
เพราะว่าอะไรเพราะมีเพลงญี่ปุ่น
นี่ก็ของของญี่ปุ่น

มีใบอนุญาตมีการตรวจตรา

อย่างนี้คุณชูวิทย์คนคนจีนที่เขาทำตรงเนี้ยไอ้
เขาเข้ามาทำได้ยังไงเขาใช้ช่องตรงไหนอะไรยังไง

ก็ซอยห้องซอยห้องตบแต่งตบแต่งเสร็จก็ไม่มีอะไรเอาดนตรีเอาอะไรของก็ import มาจากจีนเอามาทีนี้อาจารย์เนี่ยเขาคงจะแบบว่าเป็นมือใหม่
ลงทุนไปร้อยสองร้อยล้านนะครับ เงินไม่เยอะนะครับถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินหยวนเงินหยวนมัน สามสี่สิบล้านเอง สามสี่สิบล้าน อุ้ย เหรอ อ่า อ่า
หุ้นคนหนึ่งห้าล้านห้าล้านหยวนห้าล้านหยวนแล้วก็มาทำแล้วก็ได้กำไรนะครับสิบห้องนะห้องละเดือนวันหนึ่ง
ตอนไปนี่ได้กี่ห้องล่ะนะคืนนึงใช่สักห้าห้องหกห้อง รายได้เจ็ดแปดแสนแล้วนะ ไม่ใช่น้อยนะ
คืออาจารย์นี่ก็มาเช่าห้องของสถานที่ของคนไทยนี่แหละ มามาเช่าสถานที่ของเมลี นะครับแต่ตามข้อมูลของผมเนี่ยยังไม่ได้เซ็นสัญญา โดยได้รับการแนะนำมาจากคนที่ชื่อฉายาชายเล็ก อ่า ครับ
ชายเล็กนี่ชายเล็กนี่คือคนที่เดินอยู่แถวอาบอบนวดแถวเพชรบุรีคนไทยไหมฮะอ่าเป็นคนไทยสิครับคนไทยเป็นคนที่เป็นเอเจนซี่เป็นพวกหาผู้หญิงไปส่งตามสถานอาบอบนวดแถวเพชรบุรีมาก่อนเก่านะครับเขาเรียกว่ามือเอเย่นแหละเป็นคนหาเด็กนะครับแล้วก็เป็นคนที่รู้จักสถานที่ต่างเหล่านี้ดีเพราะอยู่ในวงการอาบอบนวด
ที่อยากจะมาทำเนี่ยก็มีรู้จักการแนะนำมาอ่ามาตบแต่งสิบห้องเองมันใช้เวลาตบแต่งแล้วสองสามสองเดือนเองมึงก็เสร็จแล้วอ่านะครับเสร็จที่สำคัญเลยคุณป้าคุมต้องเข้าใจว่าไอ้อย่างเงี้ยมันต้องรู้จักใครอ่ะที่จะเป็นคนจะไปจ่ายอ่ะมันไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วแล้วเฉยเฉยอ่ะมันต้องมีคนที่จะไปติดต่อพื้นที่ส
ต้องเป็นคนที่มี connection มีอิทธิพลนะครับรู้จักกับตำรวจในพื้นที่ซึ่งที่ผมบอกก็คือบังมัดนะครับ อ่าเขาอยู่แถบคลองตันเขาใหญ่แถบคลองตันก็เป็นคนแนะนำทีนี้ตัวละครก็จะครบละมีคนแนะนำมีคนรู้จักสถานที่ อืม
อยู่ๆอาจารย์มันเข้าไปคุยกับเมลีไม่ได้หรอกครับใช่ไหมอ่าเมลีมันไม่รู้จักอาฉายมันรู้จักชายเล็กชายเล็กก็เป็นคนแนะนำอาจารย์มา อาจารย์มาทำก็ต้องหาคนที่ไปติดต่อกับเจ้าของพื้นที่พูดง่ายๆว่าเจ้าของพื้นที่อนุญาตให้เปิด ผมเนี่ยมีข้อสังเกตเรื่องเรื่องนี้อยู่หลายครั้งแล้วนครับต้องอ่าะครับโดยปกติเนี่ยอาบอบนวดจะมีใบอนุญาตซึ่งถูกคุมโดยบชนบชนกองบัญชาการ
สถานบริการต่างในปัจจุบันเนี่ยสถานบริการต่างเนี่ยไม่มีมารยาทจำนวนมากจำนวนมากนะครับซึ่งจริงเนี่ยไม่ได้เป็นข้อผิดพลาดเลยลาวจัดใครอยากจะเปิดอ่ะคุณก็ต้องมี๓อย่างประกอบกันอยู่แล้วคุณไม่มีทางบาร์ไหนมีแต่ผู้ชายไปเที่ยวมันก็ต้องมีผู้หญิงมาแล้วถ้าอย่างตรงนี้ที่คุณชูวิทย์บอกว่ามีคนนั้นติดต่อคนนี้จนอาจา

หรือยังไงมันก็ต้องอยู่อย่างนี้นี่แหละ นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ ครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ
คุณชูวิทย์บอกว่านี่มันจีนเทาภาคสองชัด

คือจริงคุณภาคภูมิผมยืนยันได้ว่า
มีทุกทุกภาคต่อมาก็มีสามมีสี่มีห้าแล้ว
มันยังมีเรื่องของการเป็นนอมินีตั้งบริษัท
แล้วไปซื้อทรัพย์สินต่าง
เงินกู้คนจีนนะครับ
หรือแม้กระทั่งวันก่อนที่ไซเบอร์ลอง
พบ ต่อศักดิ์สุขวิมล

ซึ่งคนจีนต่างเหล่านี้เนี่ย

มาประกอบกิจการที่ผิดกฎหมายในประเทศไทย

ก็เรากวาดล้างไปแล้วว่าทุนจีนสีเทา

มันไม่หมดอันนั้นมันผมว่า นิดหนึ่งมึง

และยังไม่มีพวกอุ้มจีนอีกนะ
จีนอุ้มจีนอันนี้ก็ชอบ อันนั้นก็เยอะเลยเป็นข่าวบ่อย
ชอบเหลือเกินว่าเอาไปเช็คดูไอ้นี่รวย
ที่เมืองจีนก็จับไปแล้วก็ไปโทรไปหาที่เมืองจีน
พ่อแม่ญาติพี่น้องให้โอนเงินมาก็มีอีก
เพราะฉะนั้นอาทยากรรมเกี่ยวกับจีนเทา
จะเกิดขึ้นจะเติบโตขึ้นอย่างมากมาย
ผมว่าไม่ใช่เป็นส่วนที่ใหญ่หรอกนะครับ
มันเป็นส่วนหนึ่งที่ประกอบขึ้นมา
จากการที่เป็นธุรกิจกลางคืนเท่านั้นเอง
กิจการอื่นของจีนเทาต่างเหล่านี้
ซึ่งผมเนี่ยตั้งข้อสังเกตไว้ว่า

บุคคลคนนี้๑ต้องมีบารมีต้องมีอิทธิพล
ต้องรู้จักนายตำรวจระดับใหญ่นะครับเคย
ผมเคยเปิดเผยไปแล้วชื่อนายสมศักดิ์มา
นายสมศักดิ์มาหรือเรียกว่าไอ้มา นะครับ ครับ
ก็เป็นลูกครึ่งเป็นคนจีนนี่แหละครับ
แต่ว่าเป็นคนจีนที่มาอยู่เมืองไทยยี่สิบสามสิบปีแล้วพูดไทยคล่อง
ไปเจอตำรวจผู้ใหญ่ที่ก็ถ่ายรูปสนิทสนม
แล้วเขาก็จะมีเลขาหน้าสวยคนจีนนะ
แล้วก็มีนางนกต่อแล้วไปใกล้ชิดกับตำรวจ
เอาเหล้าแพงไปให้ไม่ใกล้ชิดจะอันนั้นเอานี่ไปให้
และก็เวลาจีนเองเนี่ยมีปัญหาอะไรก็จะมาหาเขา
เขาก็จะเป็นสายต่อไปให้กับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หรือเจ้าหน้าที่ในระดับสูง

ตัวอย่าง ตัวอย่างเช่นคุณจำได้ไหมว่าคุณรู้จักชื่อนวพรไหมให้วิ่งมาหาคนนี้วิ่งมาหา
นวพรที่มีข่าวตีอกชกตัวเองเรื่องอุ้มบุญเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วมันจ่ายสิบสี่ล้านให้ใครที่มีข่าวสิบสี่ล้านก็ไปจ่ายให้นักข่าวจีน
นักข่าวจีนนักข่าวจีนก็เป็นคนเคลียร์ให้ที่ตกลงกันสามสิบสามล้านแล้วจ่ายมาก่อนสิบสี่ล้าน

คุณคิดว่าอย่างนี้เขายังกล้าทำเลย
ไล่พวกที่แอบอ้างโดยที่ไม่เป็นเรื่องอะ อ่าแล้วมันเคลียร์กันได้เรียบร้อยอะ อืม
มันอีกเยอะนะเพราะฉะนั้นเรื่องของจีนเทาเนี่ย ครับ
คุณเตรียมรับไว้เลยผมก็เตรียมพูดไว้เลย
เพราะยังอีกเยอะที่ไม่ได้พูด
ถ้าเกิดปล่อยไว้เป็นอย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปคุณชุวิต
มันก็เจอเกิดความวุ่นวายเพราะว่าอะไรเพราะจีนเทาต่างๆเหล่านี้มาด้วยความโลภ

มันเพิ่มอยู่แล้วครับศูนย์ศูนย์กลางเนี่ยตอนนี้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจีนเทานะผมต้องบอกก่อนจากวันนี้สามล้าน
ไม่ใช่กัมพูชา ครับ ไม่ใช่ลาวนี่ลืมไปเลย ไม่ใช่เขมรไม่ใช่พม่า ไม่ใช่ฟิลิปปินส์
แต่เป็นประเทศไทยครับที่เป็นศูนย์กลางของจีนเทาโดยที่ตมเนี่ยเข้ามาเมืองไทยเนี่ย
คุณภาคภูมิครับไม่ต้องใช้วีซ่านะประเทศไทย วีซ่า on arrival แล้วคุณจะไปเช็คอะไร
มันก็มีระยะเวลาในการหมดวีซ่า

ก็ต้องไปไล่ตรวจอย่างนี้หรอถ้าเกิดเขาไม่มา
คุณได้ประสานงานกับสถานทูตจีนไหม
ว่าใครมีจีนที่มี หมายแดง จีนที่มีหมายจับที่ประเทศจีน

คุณเข้ามาแล้วก็ยังไปให้เขาอยู่ต่อ
เช่นไปให้เขาเป็นวีซ่าอาสาสมัคร
ไปทำวีซ่านักเรียนนักศึกษาอายุแก่ก็ไปทำ
ที่ผมเปิดเผยไปที่ตมสี่ตมห้าที่โอ้โหโดดขึ้นมาสี่ เจ็ดแปดพันคน
นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้อง ทำการ เรื่องการ จีนเทาเนี่ย

ถ้าทำแบบนี้คุณก็เจิดมาจิ้งหนีจบ
เดี๋ยวอีกสี่เดือนคุณไปเจออีกล้านหนึ่ง

ซึ่งร้านพวกนี้เต็มไปหมดนะครับ
ไม่ว่าจะพี่ที่รัชดาไม่ว่าที่รามไม่ว่าที่สุธิศาล
สุธิสารนี่กำลังจะเปิดมีอาบอบนวดผสมเข้าไปด้วย

แล้วพัฒนาการเนี่ยมันเกิดขึ้นเรื่อย
แล้วคุณจะไปตามจับไหวเหรอ

เขาก็จะอยู่หลักถ้าในกรุงเทพก็แถวห้วยขวาง

หรือว่าถ้าตามตามพื้นที่ต่างที่เขาจะมีคนจีนอยู่เยอะ

นั่นเท่ากับว่าเจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ย

ใครที่อยู่อย่างถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไร
ก็ก็มันคงจะลำบาก
ผมพูดจริงเลยจำนวนคนจีนปัจจุบันมันมันเยอะมาก

นั่นน่ะถามว่าตมอเมริกามันไปตามจับโรบินฮูดไทยได้หมดไหม

ถูกไหมก็ไม่มีทางก็เหมือนกันจีนโรบินฮูดที่มาเมืองไทย

มันมีสตางค์มันมีเงินมันรู้ว่าระบบของไทยเราเนี่ย
มันคอลลับชั่นมันสามารถจ่ายได้อยู่ต่อได้
และการอยู่ของเขาก็ประกอบกิจการที่ผิดกฎหมาย
มันไม่ได้แบบคนไทยที่อยู่อเมริกาหลบหนีแล้วทำมาล้างจานไม่ใช่นะครับ
พวกนี้เนี่ยโอ้โหสารพันธุ์หากินกับจีนด้วยกันนะครับ
ทำสินค้าปลอมบ้างล่ะทำแอปเงินกู้ปลอมบ้างทำไอ้พวก
และเมืองไทยตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลางของจีนเทาที่เข้ามาเที่ยวและ
เข้ามาใช้เงินเข้ามาซื้อทรัพย์สินเข้ามาซื้อคอนโดซื้อบ้าน
ถามว่าซื้อได้ยังไงอะบางทีมันก็ไปตั้งบริษัทนอมินี
เอาคนไทยจ้างคนไทยมาถือนะครับโอนโอนหุ้นลอยไว้
แล้วก็ไปซื้อที่ดินบางคนคุณรู้ไหมว่าซื้อเป็นเท่าไหร่
เป็นพันไร่ก็มีนะ ที่เชียงใหม่ที่ที่ไม่ต้องไกลหรอกที่ที่ปทุมเนี่ยก็มีนะ โอ้โห
ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวัตถุประสงค์เขาหรือมีการสอบกันไหม
หนึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้มีการสอบไหมสองกรมที่ดินรู้ไหมอะ สามตมรู้ไหมสี่ตำรวจรู้ไหม อืม
หรือหรือต่อให้เขาไม่ทำผิดกฎหมายนะอะสมมุตินะถ้าเกิดเราบอกอะเขาเปิดได้อะไรก็ได้แต่มันศูนย์เหรียญคือเหมือนทัวร์ศูนย์เหรียญคือเราไม่ได้อะไรเลย ไอ้นี่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่า
ผู้หญิงก็จีนเหล้าก็จีน ของก็เอามาจากจีนหมดพนักงานเด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟก็ยังตรงจีนพูดภาษาจีน อาจจะเป็นคน ไทยที่พูดจีนได้ ที่เราได้คือ
ที่เราได้คือค่าเช่า ค่าเช่าตึกค่าเช่า ห้อง อาจจะได้ค่าเช่า ได้ ค่าเช่า
แล้วค่าเช่าเราก็เดือดร้อนด้วยนะเพราะมันเล่นยา
เจ้าของก็เดือดร้อนนะ หรือซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อรถอะก็ได้ค่าซื้อไป
แต่ไอ้เศรษฐกิจหมุนเวียนที่คนไทยเราจะเข้าไปทำงาน
ไม่ได้หรอกครับ น้อยมากน้อยมาก มันไม่มีเลย
เพราะว่าอย่างนี้คุณภาคภูมิคอมมิวนิตี้จีนเองเนี่ย
คุณต้องเข้าใจว่าจีนเนี่ยจะจะเป็นคอมมิวนิสต์ที่แข็งแกร่ง ครับ
ภาษาก็ใช้จีนวัฒนธรรมจีนนะครับการทำงานก็แบบจีน
สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คนไทยได้โอกาสน้อยเช่นทัวร์ศูนย์เหรียญอย่างนี้
ทำไมเขาใช้ทัวร์จีนใช้ร้านอาหารจีนนอนโรงแรมจีนนะ
บินเครื่องบินมาก็ยังเครื่องบินจีนอีก
เศรษฐกิจไทยที่ได้จากจีนเหล่านี้เนี่ยไม่เยอะครับ
แต่เราจำเป็นเพราะอะไรเพราะเราถือว่าประเทศเรายาก
ประเทศเราอยากรับต้อนรับนักท่องเที่ยวซึ่งนักท่องเที่ยวต่างเหล่านี้มา
โอ้โหมากันเต็มไปหมดแล้วผมถามว่ามาแล้วจะไปไหน
หายากแล้วก็แพงแล้วก็ลงโทษหนักดังนั้นพวกนี้มันถึงมาเมืองไทย
หาง่ายกว่า ง่ายกว่าถูกกว่า นะครับแล้วก็ไทยเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลาง อ่า
ยาสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆก็อีกเยอะ นะครับดังนั้นผมแนะนำว่าอืม
จะต้องระมัดระวังเรื่องจีนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าถ้าที่อเมริกาเขาเรียก
Asian Force ก็คือจัดตั้งหน่วยมาสำหรับคนจีนโดยเฉพาะเลย
ต้องเข้ามาจัดการดูแลตรงนี้เลย พูดจีนได้รู้จักวัฒนธรรมจีน
วีแชทได้ใช้อะไรได้ซึ่งปริมาณตำรวจไทยเราเนี่ย
ตรงนี้ยังน้อยอยู่นะครับ ไม่งั้นยุ่งแน่ๆขยาย ต่อไปอีก เท่าไหร่ รับจีน รับ
รับจีนไหวประชากรจีนในไทยนี่สามล้านแล้ว นะครับบางบางหมู่บ้านอะที่คุณไปตรวจอะมีฮะมีหกสิบหลัง จีนไปสี่สิบหลังแล้วอะ โอ้โห
จีนอยู่สี่สิบหลังแล้วแล้วไม่รู้ว่าทำอะไรอะถึงเวลาก็หายหมดนะเวลามีเรื่องพลอยพร้อมกันเลยสี่สิบหลังหายกันหมด
แล้วถามว่าซื้อมาได้ยังไง อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นครับ
ข้อมูลเหล่านี้คุณชูวิทย์ทำยังไงต่อ คุยกับคุณโรมอยู่แล้วฮะ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ ผมมีมีมีคือ
คือเราก็ต้องมองว่าใครจะเป็นรัฐบาลซึ่งผมก็ก็ดูอยู่นะครับก็อาจจะมอบมอบให้คุณโร
เพราะคุณโรมเนี่ยแกดูแลเรื่องตำรวจแกมี ข้อมูลอยู่แล้วผมก็เอาไปเสริมแกนะครับ
อย่างครั้งที่แล้วเนี่ย ดรหยูใช่ ผมก็ส่งให้รังสีมันโรมซึ่งเอาไปพูดในสภาคือในสภาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่พูดและเสียงมันดังกว่าผม โฆษกพรรคก้าวไกล
ผมมันอยู่ข้างนอกมันพูดแล้วเสียงมันไม่ดัง ครับ อ่าพูดในสภาเสียงมันดังกว่า ดังนั้น ข้อมูลสำคัญสำคัญเนี่ยผมก็จะส่งให้โรมครับ
ซึ่งก็คือเรื่องเหล่านี้ด้วย เรื่องนี้คือส่วนเดียวอย่างที่ผมบอกคือส่วนเดียวเท่านั้นในระบบของจีนเทาเนี่ยมีอีกเยอะครับที่ทำผิดกฎหมายเยอะแยะไปหมด
ไม่ว่าจะเรื่องของบ่อนการพนันไม่ว่าจะเรื่องของ ไฮบริดสแกมไฮบริดสแกมนี่ผมก็เป็นคนส่งให้รองต่อนะครับ
เพราะว่ามันมาจากนกต่อของสมศักดิ์มาคือมันลิงก์กันลิงก์กันคือในในในในเรื่องของจีนเนี่ยมันมีตัวละครที่เชื่อมโยงกันอยู่
มันไม่ได้หากินกันเป็นเอกเทศ นะเพราะพวกนี้มันใช้ภาษาจีนมันรู้จักกันไอ้คนนี้รู้จักคนนี้ไอ้คนนี้เป็นคนแนะนำคนนี้อ่าเราจะไล่ได้ ครับอืม
คุณชูวิทย์ถ้าเกิดว่าจะดูตรงช่องว่างหรือว่าช่องโหวจริงที่มันทำให้เกิดระบบตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ก็ผมคอรัปชั่นสิครับ คอรัปชั่นนี่เรื่องสำคัญเลย
ตรงเลยไม่ต้องไปคิดมากเลยคือเรื่องนี้เลยคือที่ที่ที่
ที่เขมรเนี่ยมันง่ายนะ คอรัปชันที่เขมรมันง่ายมันจ่ายคนเดียว
ถ้ามันจ่ายคนเดียวแล้วมันจบหมดแต่ของไทยเนี่ยมันจ่ายมันจ่ายไม่จบอย่างนี้ไม่จบ
มันต้องจ่ายทุกครบทุกหน่วยครบทุกที่นะครับไม่งั้นก็จะเกิดปัญหานะครับ
แล้วก็ต้องดูด้วยว่าใครมาใครไปเพราะฉะนั้นการที่เป็นระบบคอร์รัปชันเนี่ย
จีนเทาเนี่ยมันถึงชอบไงครับที่เมืองไทยมันถึงชอบไปฟิลิปปินส์
มันถึงชอบเขมรมันถึงชอบลาวชอบพม่ามันไม่เลือกไปหรอกครับอเมริกา
ไม่เลือกไปออสเตรเลียล่ะไม่ไปสิงคโปร์ล่ะมาเลก็ได้ มันไม่ไปไหม
มันรักประเทศไทยชอบมาประเทศไทยเพราะประเทศไทยมีระบบคอลลับชั่นอยู่
ถ้าตรวจจับจริงก็ตรวจได้จับได้ ร้อยทั้งร้อยไม่รู้ได้ยังไง
รู้อยู่แล้วครับอย่างอย่างเนี้ยอย่างที่ผมบอกไอ้ไดมอนด์เนี่ยได้เคลียร์กับรองหอ
หอหีบ ต้องเคลียร์หรือเปล่าไม่เคลียร์เปิดได้ไงติดถนนใหญ่
อยู่ถนนเพชรบุรีไม่ได้หลบไม่ได้ซ่อนตรงไหนเลยเพราะฉะนั้นการที่จะต้องทำ
เคลียร์และรู้ว่าเปิดได้และกล้ามียาเสพติดกล้ามีเขียงกล้าเล่นยา
คุณภาคภูมิ คนไทยกล้าทำเปล่า คนไทยไม่กล้าทำหรอก
อันนี้มันคนจีนเพราะคนจีนมันจ่ายมันรู้ว่ามันจ่ายแล้วมันได้หนึ่งมันก็จะทำสอง
มันกล้าจ่ายมันก็กล้าที่จะรับกล้าที่จะทำ
นาคตยังจะมีเรื่องอื่นเกิดขึ้นอีกเยอะครับ
ผมจะบอกให้ได้เลยเพราะว่าอิทธิพลหรือของจีนเนี่ย
โหมกระหน่ำเข้ามาในไทยเนี่ยจำนวนเป็นปริมาณมากครับ
มันมากจำนวนมากจะไม่ว่า หมู่บ้านนะครับ
ไม่ว่าเรื่องของโรงงานนะครับโรงงานที่เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์อะ
เยอะนะครับที่ประเทศจีนมาเอาเอาขยะอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาในประเทศไทย
เรื่องต่างเหล่านี้เนี่ยประเทศไทยต้องเตรียมพร้อมแล้วผมคิดว่า
กระแสโลกาภิวัตน์ของจีนเทาเนี่ยที่มาเอาไทยเป็นศูนย์กลางเนี่ย
มันมาพร้อมกับคนจีนที่ดี ยอมรับกับคนจีนที่เทาคนจีนที่ดำ มีครับ ครับอ่า
ไม่จัดการเนี่ยอนาคตมีอีกเยอะแน่ๆแต่ว่าณขณะนี้คุณชูวิทย์
ถ้าเกิดว่าจะชี้เป้าเนี่ยตำรวจไปตรวจไปจับได้เลยเนี่ยมีที่ไหนบ้างคะเนี่ย
ผมจะส่งให้โรม โฆษกพรรคก้าวไกลว่าที่สส อ่า เอาละว่าที่สส และส่งให้เขา ครับผมพูดเองบางทีไม่ไปจับเนี่ยครับ เอาละฮะเดี๋ยวรอฟังกันต่อไป ครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง